สวัสดีคุณมิกและคุณต้อมค่ะ

สวัสดีครับ โอ้โหเมนูอาหารน่ารับประทานมากๆเลย ใช่
เราอยากจะรู้เลยอยากจะรู้ถึงเรื่องราวของที่มา

จริง ๆ แล้วพวกเราเป็นคนเชียงใหม่ครับ
แล้วก็พอดีย้ายไปทำงานที่ภูเก็ต
แล้วก็หลงรักในอาหารของทางภูเก็ตครับ
ชอบมากเงี้ยครับแล้วก็เกิดโควิด
ก็เลยกลับบ้านที่เชียงใหม่ ก็เลยกลับมาทำร้านอาหารที่เอาทั้งเชียงใหม่และก็ภูเก็ตมารวมกัน
เกิดเป็นร้านหมี่ยำเจริญขึ้นครับผม
ปกติร้านอาหารเหนือกับอาหารใต้อภูเก็ตเนี่ยก็คือจะแยกกัน
นี่ไม่ต้องทะเลาะกันนะ ไปด้วยกันได้นะ

ตอนนี้เปิดมาประมาณเกือบสามปีครับ
ค่ะ เป็นไงผลตอบรับ
ตอนนี้ก็เปิดทั้งหมด สิบสี่ สาขารวมโรงงาน
แต่ว่าเติบโตไวมากนะไม่กี่ปีนะหลายสาขาเลย
มีที่เชียงใหม่เชียงรายครับแล้วก็กรุงเทพระยองแล้วก็จันทบุรี
เอาเห็นหน้าตาแบบนี้แล้วอยากเห็นวิธีทำบ้างแล้วพี่ดาว
ดิฉันเข้าไปในครัวเขาค่ะ ดิฉันเข้าไปในครัวเขา เหรอ

มาดูกันว่าเมนูหมี่ยำเจริญ
ทางร้านเนี่ยทำกันยังไงถึงได้น่ากินน่ากิน
คุณมิกและคุณต้อมบอกมาว่าขั้นแรกเนี่ย
ทานหมูกรอบซะก่อนฟังเสียงหมูกรอบเข้าสิครับ
จากนั้นบีบมะนาวลงไปเติมพริกป่นสักหน่อย
ตามด้วยน้ำยำสูตรพิเศษของทางร้าน
คลุกอีกรอบให้เข้ากันเทลงจาน
เพิ่มแคปหมูและไข่ต้มลงไป
ปิดท้ายด้วยการโรยกระเทียมเจียวหอมหอม
แค่นี้ก็จะได้เมนูหมี่ยำเจริญแล้วล่ะครับ
และนี่คือหมี่ยำเจริญสูตรต้นตำรับรับ

กลิ่นก็ใหญ่มากตอนนี้แบบไม่ไหวแล้วอะ

ดิฉันจะขออนุญาตชิมแทนเพื่อนๆนะคะโอ้โหน่าทานทุกอย่างเลยเขาบอกหมี่ยำต้องเริ่มที่หมี่ก่อน
เส้นหมี่นะเส้นหมี่เป็นไง ค่ะแล้วสูตรนี้ที่บอกว่าเป็นสูตรต้นตำรับเนี่ยค่ะมีเอกลักษณ์มีความเด่นอะไรตรงไหนคะ
ต้องบอกก่อนว่าเมนูหมี่ยำเนี่ยครับเป็นเมนูของทางภาคเหนือครับผมแล้วก็ของเราเนี่ยเราเอามาคิดค้นสูตรเอง ทั้งหมดเลย ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นรสชาติจะเข้มข้นเครื่องแน่น
แล้วก็หาทานที่อื่นไม่ได้แน่นอนกับรสชาติแบบนี้

คือที่มาเนี่ยมาจากเชียงใหม่แต่ความเข้มเหมือนอาหารใต้อะค่ะ

มียำเจริญเนี่ยเป็นเมนูของภาค เชียงใหม่ ของเชียงใหม่
มีความหลากหลายมากเส้นหมี่นุ่มเหนียวนะคะ
แล้วเครื่องเนี่ยนะคะพวกเครื่องยำเนี่ยมันเผ็ดเปรี้ยวหวานกลมกล่อมลงตัวรส

ถึงเรียกว่าเป็นสูตร พรีเมียมนั่นเองครับ พรีเมียม
ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ไม่ชอบทานหมี่ขาว
เขาอาจจะได้กลิ่นเหม็นแป้งหรืออะไรอย่างเงี้ย

ใช่ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเส้นหมี่มากนะ
เวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะสั่งเส้นหมี่
ซึ่งพอได้ทานหมี่ต้นตำรับนี้แล้วคือแบบ

เมนูที่เห็นเขาบอกว่าเป็นหมวดขายดีเป็นเมนูไหนครับ
ผมความจริงหมดขายดีทุกเมนูเลย

ผม แต่จะให้ ชิมตรงนี้เมนู ขายดีสุดๆ

ได้เลยเย็นตาโฟผัดแห้งเดี๋ยวนะเย็นตาโฟผัดแห้งเนี่ย

เพราะว่าเห็นบอกว่ามีทั้งเชียงใหม่และภูเก็ต

มาจากทางภูเก็ตทะเลแน่นเลยนะ

ปกติแล้วเราเห็นเย็นตะโฟ

ใช่ใช่ครับ รสชาติเป็นยังไงคะเด่นตรงไหนคะ

แล้วก็มีหวานนำนิดแต่เราจะเสิร์ฟพร้อมกับมะนาว
เพื่อให้ลูกค้าสามารถบีบมะนาวปุ๊บแล้วมันจะ กลมกล่อม อืม

เป็นซอสของที่ทางร้านทำเอง อ๋อ

จะไปทานสาขาไหนก็คือเหมือนกัน

อร่อยมากคือเครื่องแน่นมาก
เส้นนี้คือแบบเหนียวมัน

แล้วน้ำนี่คือแบบแซ่บสุดอะไรสุด

จริงเมื่อสักครู่อยากให้เห็นหน้าเขานะ

มีหน้าตาเหมือนน่าจะเป็นขนมหวานนะ

อยากชิมของหวานใช่ไหมครับ อันนี้เลยครับ ใช่ค่ะ
คือของขนมหวานเนี่ยใครก็ต้องทาน

แสบตาฉันอีกแล้ว

ถ้าบ้านไหนมีงานมงคลเขาก็จะมีเมนูนี้

คู่กันเป็นของว่าง ครับผมของทานเล่น
ทานเวลาที่นั่งคุยกัน

นอกจากเกี้ยนทอดแล้วยังมีอะไรอีกนะคะ
อ่ามีคือโป๊ะครับผม
คือโป๊ะอ่าเป็นของทานเล่นจากปัตตานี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

โอ้โห อยากจะทานอีกแต่ต้องทำงานต่อ
ขออนุญาตทำงานต่อก่อนนะคะ
แต่คนนู้นนะคะไม่ทำงานแล้วค่ะกินแล้วค่ะ
คนนี้ไม่ได้สั่งเลยนะคะผิดคิวไปแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างเกี้ยทอดรสชาติยังไงพี่ดาว
คือลักษณะของรสชาติเนี่ยเป็นมันอร่อย
แล้วได้รสชาติของหวานเค็มอะไรผสมกันอยู่ในนั้นหมดเลย

โอ้โห กลมกล่อมมากจริง
ไม่ทานเล่นแล้วค่ะทานจริงค่ะอันนี้

เมียมจริงนะคะทำให้คุณผู้ชมได้ดูกันอย่างนี้เลย
ตอนนี้นะคุณผู้ชมใครที่อยู่จังหวัดต่าง
เนี่ยพิถีพิถันในการเลือกวัตถุดิบมากนะครับ แล้วก็แต่ละอย่างแต่ละซอสเนี่ยเราคิดกันหลายขั้นตอนมากกว่าจะออกมาแต่ละจาน นะครับ อืม
ก็คืออยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีโอกาสได้เข้าไปแวะชิมเนี่ย
ใกล้สาขาไหนเนี่ยไปสาขานั้นได้เลย ค่ะ

ที่เป็นหน้าร้าน สิบสาม สาขา แล้วก็ที่เป็นโรงงานหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสาขาที่เชียงใหม่ครับผม
มีหลายที่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ชิมนะคะ
ไปเสิร์ชดูนะคะว่า สิบสี่ สาขานี่มีที่ไหนบ้าง
ดูในเฟซบุ๊กมียำเจริญ

ใหญ่ คะ ฉันได้ยินเสียงคนซูดซูดอะไรสักอย่างด้านขวาค่ะ ใช่ ครับ

นูเรียกว่าโอเอ๋วฮันนี่เลมอนลิ้นจี่

แต่อันนี้มาเปลี่ยนสูตรใหม่เป็นของเราเหมือนกัน

สดชื่นอร่อยมาก ลำไยฉ่ำมากอะ
อะไรนะ ลิ้นจี่ ลำไย อ๋อลิ้นจี่ ลิ้นจี่ลิ้นจี่
เห็นน่ากินทุกอย่างแบบนี้บางคนบอกฉันอยากทำธุรกิจบ้าง

ติดต่อมาทางหน้าเพจได้เลยครับใครอยากเป็นเจ้าของสาขา

เรามีทีมงานตอบคำถามให้นะครับ
แล้วก็แนะนำกระบวนการตั้งแต่เริ่มเซ็นสัญญาจนถึง
ดูแลกันไปตลอด เลย นะคะ ใช่จนถึง จบเลยใช่
ให้อย่างดีนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะ
ระวังคนนู้นจะโทรหานะคะ ค่ะกำลังอยากหาอะไรลงทุนอยู่ อ่า
ลงทุนเรื่องของกินอันนี้นี่คือดีมาก
ครับ ค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะคะ
ของแบรนด์หมี่ยำเจริญนะคะแล้วอร่อยขนาดนี้
เราจะต้องมีอะไรมอบให้อย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าร้านนี้จะต้องมีอะไรการันตีจาก
รายการคู่กัดสะบัดข่าวนะคะสิ่งที่การันตีก็คือป้ายด้านนู้นเลยนะคะ
เราขอการันตีว่าร้านนี้อร่อยสะบัดทุกคำเลย มอบให้มียำเจริญค่ะ
ค่ะ เอาไปวางไว้ทั้ง สิบสี่ สาขาเลยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ